มีเขาชวนไปดูผมบอกผมไม่ชอบ

ผ่านจากดวงเราจะไม่ถามให้คุณเล่าชีวิตคุณเป็นยังไง
คุณลองฟังจากดวงคุณก่อนแล้วเราค่อยมาถามคุณ ดี

คุณมณัฐบุญจำนงเนี่ยเกิดวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน
พศสองพันร้อยยี่สิบสามเวลาก็ประมาณเช้าๆนะครับ
ก็จากวันที่เกิดและเวลาเกิดเนี่ย
ราศีและลักษณะอยู่ที่เดียวกันคือมิถุน
คือคนเกิดราศีนี้เนี่ย ราศีมิถุนเนี่ยโดยส่วนรวมที่ผมเคยเป็นหมอดูมา ยี่สิบห้า ปีแล้วเห็นเนี่ย
ก็เป็นราศีธาตุลมเป็นราศีที่มีสถิติของชีวิตเป็นคน อ่อนไหวเนอะ

พอบอกธาตุลมปุ๊บนึกออกเลยว่าน่าจะอ่อนไหวน่า
คือเราคิดไงในการซ้อมมวยแรกของนักมวยทุกคนจะต้องวิ่ง
วิ่งเสร็จก็ต้องมากระโดดเชือก แล้วก็ซ้อมกระสอบทรายใช่ไหม
เสร็จแล้วหลังจากนั้นจึงเริ่มซ้อมเป้ากว่าจะมาซ้อมคู่
ทีนี้ไอ้ตรงซ้อมคู่เนี่ยผมยังมีคำถามแล้ว
แล้วจิตใจเขาลึกเกือบเป็นคนอ่อนไหวเป็นคนกลัวคนอื่นเจ็บ
เพราะฉะนั้นแปลว่ามณัฐเนี่ยจะต้องยอมให้เขาชกก่อนเปิดหน้าให้เขาชกหรือเจ็บก่อนถึงจะต้อง
เขาเรียกมวยจังหวะ สอง เพราะ เขาเป็นคน สงสาร คือ ต้องกาดกั้นอย่างเดียวกาดแล้วหลบเลือด ขึ้นหน้าสไตล์ สไตล์สไตล์สไตล์เป็น ไงสไตล์
เพราะฉะนั้น สไตล์ผมอะครับต่อยมวยเป็นมวยฝีมือครับ ครับ เออ ไม่เอ

ตามดวงชะตานี้เนี่ยตัวมณัฐเนี่ยจะมีความหมายอย่างนี้นะ
หนึ่งเป็นคนชอบอ่านหนังสือเป็นคนชอบการเรียนรู้หรือชอบฟัง
โดยพื้นฐานเนี่ยเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงและเป็นคนที่ผู้ใหญ่รักและเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน
แล้วโดยส่วนตัวเขาเป็นคนถือตัวถือตนเพราะว่ามณัฐเกิดวัน จันทร์ ทำให้ดาวประจำตัวคือดาวพุธเนี่ย
มีตำแหน่งเป็นเดชตามทักษะแปลว่าเป็นคนหยิ่งทอนงตน เป็นคนถือตัวพอสมควร อืม
เป็นคนระวังตัวเป็นคนไม่มั่วเป็นคนที่รู้จักระมัดระวังในการคิดในการทำ
เหมือนกับคนขี้เก๊กหรือขี้แอ๊กเนี่ยแต่ในใจน่ะอ่อนไหว
อันนี้ต้องถามว่าใช่ไหมต้องถามเขาก่อน
ใช่ไหมฮะที่เขาอ่านมา ที่เขาอ่านมานี่คุณเงียบอย่างเดียวคือเงียบเพื่ออะไรฮะ ใช่

ในสมัยเด็กมณัฐเป็นคนยังไง?

แล้วน้องเป็นนักมวยด้วยไหม?

เพราะผมเรียนมาเรียน
ถึงมสามก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพ

แสดงว่าเป็นเด็กที่แบบว่าค่อนข้างจะชอบเรียนรู้

แต่ผมชอบฟังเวลาใครพูดอะไรจะนั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เออเออ เออเออ
แล้วก็เขาเป็นคนที่คบในดวงชะตาในเรือนสหัชชะเนี่ย
มันมีดาวที่เกี่ยวข้องกับการสูงวัย

มีตอนนี้ถ้าผมคบจริงๆที่เป็นห่วงผมก็เวลาคุยอะไรปรึกษาได้ครับ

เพราะที่รู้เรื่องคือผมอยู่กับแกมาตั้งแต่เด็กครับ

แล้วเรารู้เรื่องทำไมคุณต้องหัวเราะเยาะเขาด้วย
อยู่จนแบบว่าฟังฟังแกออกครับ
จริงแล้วนิสัยใจคอของคุณ
เป็นเด็กดื้อเป็นเด็กว่านอนซ้อนง่ายหรือเป็นเด็กยังไงตอนเด็ก ตอนนี้ผมก็ไม่ไม่ดื้อแล้ว ผมก็ถามว่ามันก็มีบ้างวัยเด็กแต่เราจะ ครับ ไม่ดื้อหรอกเพราะว่าเป็นพี่คนโต
แล้วอีกอย่างผมก็ไม่ค่อยได้แบบไปมีเวลาไปเล่นอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะผม ซ้อม มวย ใช่ เป็น นักกีฬาแต่เด็ก
ที่เลือกไปไปชกมวยเพราะอะไรทำไมไม่เลือกกีฬาอื่น

มีค่ายมวยข้างบ้านแล้วมีเพื่อนไปแบบว่า

แล้วผมก็อยากแบบไปซ้อมไปอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วเริ่มชกจริงจังครั้งแรกมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆแล้วก็ต่อยมาต่อยมวยไทยนั่นแหละครับ

สองปสามครับ เห็นใครเป็นตัวอย่างพ่อเพื่อน
เพราะเพื่อนเห็นเพื่อนต่อยแล้วได้เงินด้วยครับ
ชกครั้งแรกที่ได้เงินเลยชกที่ไหนฮะ
ชกงานวัดได้ค่าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ

ชกร้อยห้าสิบบาทผลครั้งนั้นเป็นไงบ้าง

ชนชกจนติดทีมชาติ

มาเข้าเรียนโรงเรียนเบญจมราชุทิศราชบุรี
แล้วเราได้มาเป็นนักกีฬาเยาวชนของจังหวัดครับ
แล้วผมไปได้เหรียญทองจังหวะโค้ด
ตอนนั้นโค้ชฮวนฟอนตาเนียนไปนั่งดูครับ

แล้วขอบอกให้ผู้ใหญ่ในสมาคมไปขอบอกให้
จริงแล้วดวงคนที่จะเป็นนักกีฬา
ดาแล้ว ดาวอังคารคือดาวของนักสู้ นักกี
ลาทุกประเภทป่ะฮะ ก็ต้องทุกประเภทเพราะว่า นักสู้นักรบนักกีฬานี่คือนัก

ในระเบียบข้อกติกา

มันเป็นเรื่องที่แล้วนักมวยเนี่ยนะ

เกินกี่ขีดไม่ได้อะไรยังไงเขาต้องทำน้ำหนัก
ถูกต้องไหมครับ เป็นเรื่องระเบียบวินัย ถูกต้องครับ

สิบห้า สิบห้าครับ รู้สึกยังไง เพราะว่าคนที่อยากติดทีมชาติ

รู้สึกดีใจครับเพราะเราได้เข้าไปแล้ว

คือตามดวงเนี่ยเขามีดาวเดชกลุ่มจุดเกิด
มันแปลกนะคือคือในดวงเนี่ย
ดวงชะตานี้มีดาวประจำตัว

นะหมายว่าเจ็บก่อน

แล้วก็จะมีสติปัญญาในการเอาคืนแบบ

ปัญญา แล้วตามดวงชะตาเนี่ย

ตัวเขาจะต้องเคยได้รับบาดเจ็บ

คือถ้าไม่ใช่เป็นนักมวยชีวิตก็ต้องเกิดอุบัติเหตุ

อุบัติเหตุผ่าตัดอุบัติเหตุรถยนต์
หรือถูกชกหรือมีบาดแผล

จะต้องมีเกณฑ์ดวงชะตาชิดอยู่ใน
ตกไหมไม่นักมวยก็ต้องแตกเลย

ครั้งครั้งที่ว่าเจ็บหนักสุดตอนกลับมาจากโอลิมปิก

ขับรถชนเสาไฟฟ้า ครับ

แต่เรารอดมาได้เนอะเรารอดมาได้
ครั้งที่สองก็ไข้เลือดออก

เกล็ดเลือดแสนกว่าเหลืออยู่หมื่นเดียวครับ ฮะ อืมอืม เกือบ

การต่อสู้อุปสรรคที่จะเป็นทีมชาติตัวจริง

ยากครับยากยังไงบ้างครับยาก
คนติดเยอะไหม ก็ในรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยครับ

ในรุ่นหนึ่งก็มีประมาณ ห้าหก คนแล้วก็ต้องแข่งกันนะครับ ครับ
มันไม่ใช่ว่าในรุ่นจะมีเราคนเดียว มันต้องมีแข่งขันกันเองตอนในทีมชาติครับ

เคยท้อครับเหนื่อยมั่งท้อมั่งเลิกหลายรอบแล้วครับ

บอกว่าคุณจะเลิกก็ต่อเมื่อคุณติดผู้หญิง

ดวงอย่างนี้เขาเรียกว่านาลีพิฆาตเลยจริงไหม

ดวงพิฆาตนาลีเพราะพุทธกับศุกร์กุมชะตาเกิด
นอกจากเป็นเพชรฆาตหน้าหยกบนเวทีแล้ว

เชือดนิ่ม พุทธกับ เขาบอกว่าจริงแล้ว

ดูเบา มักมัวเมา เสพสมจนสมสาร ดวงบัก ดวงชะตาเป็นคนที่มี
อย่าพูดอย่างนั้นต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นักมวยเขาเป็นนักรัก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เขาบอกคุณ
เคยคิดจะเลิกอาชีพชกมวยเพราะผู้หญิงมาแล้ว

ก็ใช่มีแฟนกับแฟนคนแรกนะครับก็ เออ
ชกและมวยเมย ก็ไม่ชกครับ

เราเราได้ไปต้อนรับไปอะไร ที่สนามบิน ครับใช่ ครับผมมันเห็นเนาะ มันเห็นตัวอย่าง เห็น ฮีโร่ก็เลย กลับมา
ช่วงนี้หลังตรุษจีนมาแล้วเนี่ยราศี
คือการเสียงานเสียการของความรักเนี่ยมันมักจะเกิดกับคนในวัยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ที่มีการตกผลึกของความรับผิดชอบในหน้าที่
ก็มักจะเป็นในวัยที่ประมาณ สิบ สิบปลายยี่สิบ ยี่สิบจนถึงสามสิบประมาณนี้ยังหลงอยู่ได้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องจำกัดวัยก่อนเพราะฉะนั้นราศีที่ต้องระวังเพราะมันมีคนเข้ามา
ได้แก่ราศีตุลกับราศีเมษ
ดาวเพื่อนคือดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลีเพราะฉะนั้นเพื่อนส่วนมากจะ หาดีไม่ได้
ยามตูมีผีผอมตอมกันยามลงแตกผีอ้วนชวนกันหนีใช้ได้เลยกับดวงเขา
คุณพยักหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่พูดนี่คือ

แต่ชีวิตมันเริ่มพังจริงคือคุณกำลังจะเตรียมไปโอลิมปิกครั้งที่สาม

เขาบอกว่านั่นแหละเป็นจุดหักเหของชีวิตคุณเลยรุนแรงที่สุด

อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณฮะ
ข่าวกลับมาว่าตกอับแล้ว โอ้โห